หน้าคลองถมเซ็นเตอร์อากาศมันร้อน จ้ะ

หน้าคลองถมเซ็นเตอร์อากาศมันร้อน
จึงทำให้คนร้อนใจเหลือเกิน
ทุกที่ร้อนแต่รู้สึกว่าตรงนี้จะร้อนผิดปกติ
จากร้อนใจแล้วใจร้อนสำคัญมากนะครับ
เกิดเป็นเหตุการณ์นี้ตามคลิปนะครับ ค่ะ คนที่สมบูรณ์แบบคือคนที่ไม่เคยหยุด ไม่หยุดที่ความธรรมดา
มิตซูบิชิ ปาเจโร่สปอร์ต
เสียงข้างนอกอาจจะไม่ได้นุ่มเหมือนเสียงในวิทยุในรถคันนี้นะครับ
ข้างนอกคนร้อนแรงระอุเลยล่ะฮะ
เพราะว่าในคลิปจะเห็นผู้หญิงและผู้ชายซึ่งมาด้วยกันเนี่ยนะฮะ
ผู้หญิงเนี่ยใช้ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยใช้หมวกกันน็อกฟาดไปยังรถ
คู่กรณีซึ่งคาดว่าน่าจะมีการเฉียวชนอะไรกัน
มีการทะเลาะเบาะแว้งกันมาแล้วก็มีผู้ชายอีกคนหนึ่ง
พยายามที่จะมาดึงตัวผู้ชายผู้หญิงนี้ไว้ห้ามไว้นะครับ
แต่ว่านี่แหละฮะด้วยความใจร้อนด้วยความหัวร้อนนะฮะ
ทำให้ผู้ชายผู้หญิงคู่นี้ก็ไม่ยอมหยุดก็ไปทุบรถของคู่กรณีนะครับ
โดยคลิปนี้มีความยาวประมาณ สามสิบเก้า วินาทีเท่านั้น
เมื่อมีการเผยแพร่คลิปนี้ไปก็ชาวโซเชียลต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์

บางคนบอกว่าไม่น่าจะใจร้อนมากขนาดทุบรถเพราะมีแต่จะเสียเงิน
บางคนก็บอกว่าแทนที่เป็นอุบัติเหตุธรรมดาแต่กลับไม่ควบคุมอารมณ์ตัวเอง
รถเขาบุบนิดหน่อยก็จริงแต่เวลาซ่อม
ไม่ได้ซ่อมแค่จุดที่บุบเขาซ่อมทั้งชิ้นน่าจะคิดสักนิดคุยกันสักหน่อย
ช่วงนี้อากาศร้อนใจคนอย่าร้อนตามอากาศ
ความรุนแรงไม่ได้ช่วยอะไรเลย

ว่าต้นเหตุของคลิปนี้น่าจะเกิดจากอุบัติเหตุเฉียวชนกัน
และพยายามใช้หมวกกันน็อกฟาดเข้าไปที่รถยนต์คู่กรณีนี้ครับ